คุณผู้ชมสอบถามหน่อยดีกว่าคนที่อยู่ทางด้านเหนือนะคะ
คุณผู้ชมดังทางทางจังหวัดภาคเหนือเนี่ยลำปางก็ดีลำพูนก็ดี
พยาวเชียงรายเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง
เพราะว่ามันมีรายงานแผ่นดินไหวมาแล้วไม่ได้ไหวครั้งสองครั้งนะคะ
ครั้งแล้วความรุนแรงเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
เลยครั้งที่แรงที่สุดเนี่ยนะคะ
จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ
ขนาด สามจุดสาม ความลึก แปด กิโลเมตร
คุณผู้ชมบางท่านบอกว่านึกว่าแปดกิโลเมตรก็ดูน่าจะลึกอยู่
จริงถือว่าตื้นมากเลยนะคะแปดกิโลเมตรเนี่ยมันสร้างความเสียหายเลยนะคะ
ความรุนแรงที่สุดอยู่ที่ครั้งที่สิบสี่นะคะตอนสี่โมงห้านาทีช่วงเย็น
ขนาด สี่จุดเก้า เลยนะคะ ความลึก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
แล้วก็ไหวไปต่อเนื่องจนถึงช่วงดึกที่ผ่านมา
รวมแล้วทั้งหมดเมื่อวานนี้แผ่นดินไหวภาคเหนือเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้ง
ความแรงระดับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง สี่จุดเก้า
ชาวบ้านหลายจังหวัดก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ
ลำปางเนี่ยรู้แน่นอนเลยแล้วก็มีเชียงรายพยาวและลำพูนด้วย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายอยู่
เพราะว่ามีบ้านเรือนและอาคารในตำบลทุ่งหัวอำเภอวังเหนือเนี่ย
แตกร้าวแบบนี้ค่ะเป็นสิบหลังคาเรือนเลย
ส่วนวัดพระเกิดที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พระธาตุอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีฐานสุดเลยนะคะ
ยอดฉัดเนี่ยเอียงกระเท่เร่เลยล่ะ
ส่วนจังหวัดอื่นตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะคะ
คุณผู้ชมใครที่อยู่ที่ทางภาคเหนือนะ

มันมีความเสียหายตรงไหนเกิดขึ้น
คุณแม่เกดน้องกล้าวบอกอยู่อำเภอเมืองลำปาง
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเมื่อวานนี้เหมือนกัน
อืมนะฮะคุณผู้ชมอยู่ทางภาคเหนือส่งมาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้เรื่องของแผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป

มันเริ่มมาใกล้ประเทศไทยมากขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว